คุณผู้ชมครับหลังจากที่ทางด้านของกรกตมีการประกาศแนวทางปฏิบัติ
รวมทั้งเรื่องของการแสดงความคิดเห็นกับการออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเรื่องของประชามติ

เราจะมาดูว่าพฤติกรรมอะไรทำได้และพฤติกรรมอะไรทำไม่ได้ผิดต่อกฎหมาย

สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอย่างที่คุณกอล์ฟเกริ่นไว้ว่า
ราชกิจจานุเบกษาออกมาแล้วครับ
ประกาศของกกตว่าด้วยเรื่องข้อกำหนดอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้
ในการลนรงค์เผยแพร่
อาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรได้ทำความเข้าใจ เป็นเพจแล้วก็ส่งเข้ามาในไลน์ อ่า
ผมจะลองขยายให้ดูนะครับว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้
ในประกาศฉบับนี้โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องว่า
รณรงค์อะไรนี่แสดงความคิดเห็นทำได้ทำไม่ได้
ดูนะครับว่า แต่ละเรื่องเนี่ยอะไรทำได้ทำไม่ได้อ้าวขอขึ้นมาเลยครับ

เอามาตราเจ็ดก่อนบุคคลย่อมมีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นที่เกี่ยวกับการออกเสียงโดยสุจริต
ไม่ขัดต่อกฎหมายตามพระราชบัญญัติว่าโดยการออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญ

เอาทีนี้ดูย่อยลงมาครับ ดูย่อยลงมาว่าอาศัยมาตราตรงเนี้ย
การให้สัมภาษณ์ลงสื่อ สิ่งที่ทำได้ก็คือว่าให้สัมภาษณ์เพื่อแสดงจุดยืนและเหตุผลการรับหรือไม่รับ ให้สัมภาษณ์ได้นะครับ
แต่ว่าถ้าให้สัมภาษณ์ด้วยข้อความที่ไม่ตรงข้อเท็จจริงเป็นเท็จ ใช้ถ้อยคำหยาบคายรุนแรง มีลักษณะปลุกระดมอะอย่างนี้ไม่ได้
นี่หมายถึงว่านักการเมืองคนที่นักวิชาการคนที่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยอ้าวข้อต่อมา ถัดมาก็มาดูว่า
การโพสต์หรือการแชร์ข้อความใน เฟซบุ๊ก ใน ไลน์ โอ้นี่เกี่ยวข้องกับพวกเราเยอะเลย ถ้าโพสต์แล้วแชร์กันเรื่องการแสดงจุดยืนการแสดงเหตุผลรับหรือไม่รับเหมือนกับการให้สัมภาษณ์เมื่อสักครู่เนี่ยทำได้
แต่ว่า ถ้าข้อความนั้นบิดเบือนเป็นเท็จอ้าวใช้ถ้อยคำหยาบคายรุนแรงมีลักษณะปลุกระดมไม่ได้อันนี้ก็ตรงกันกับการให้สัมภาษณ์เพียงแต่ว่าอันนี้เป็นเรื่องของการโพสต์ใน เฟซบุ๊ก หรือใน ไลน์ อ้าวถัดมา ถัดมาว่า อ้าวดูฝ่ายที่ทำได้การแชร์สัญลักษณ์เครื่องหมาย ถ้า เครื่องหมายนั้นเป็นการแสดงจุดยืนเหตุผลรับหรือไม่รับอ้าวทำได้
แต่ถ้าหยาบคายอันนี้ก็เหมือนกัน ขัดต่อธรรมเนียมศีลธรรมอันนี้ทำไม่ได้อันนี้หมายถึงการแชร์เครื่องหมายนะสัญลักษณ์นะ
อ้าวทีนี้การจัดเวทีสัมมนาอภิปราย นักวิชาการทั้งหลายดูไว้นะฮะ ถ้าคุยกันทางวิชาการโดยหน่วยงานราชการสถาบันการศึกษาองค์กรสื่อมวลชนตามกฎหมาย หรือโดยกลุ่มองค์กรต่างๆร่วมกับหน่วยราชการอันนี้ต้องร่วมกับหน่วยราชการด้วยนะ หรือร่วมกับสถาบันการศึกษากับสื่อมวลชนเพื่อแสดงเหตุผลและจุดยืน
ไม่รับรัฐธรรมนูญ อันนี้ทำได้ แต่ว่าถ้าไปจัดสัมมนาไม่มีหน่วยราชการเกี่ยวข้องไม่มีสถาบันการศึกษาองค์กรสื่อมวลชนเข้ามาร่วมด้วยอยู่ๆดุยๆไปจัดกันอะไรก็ไม่รู้ไปปลุกระดมกันทางการเมืองอ้าวอย่างนั้นไม่ได้อ่าอย่างนั้นไม่ได้นี่เรื่องการจัดเวทีสัมมนา อ้าวการติดป้ายติดเข็มกลัดสติ๊กเกอร์ติดธงติดริบบิ้นใส่เสื้อเครื่องหมาย ถ้าแสดงสัญลักษณ์รับหรือไม่รับเป็นส่
วนบุคคล ทำได้ แต่ว่า ถ้าชักชวน แล้วแจกจ่าย อุปกรณ์ดังกล่าวเนี่ยรณรงค์กันเนี่ยไม่ได้เอาสมมุติว่า ใส่เสื้อ เรารับไม่ได้ แล้วไปยืนแถวอนุสาวรีย์สักคนหนึ่งไม่เป็นไร แต่ว่าถ้ากระเดี๋ยวหนึ่งพรรคพวกมาอีกสิบคนยี่สิบคนมารวมกลุ่มเอาอย่างนั้นไม่ได้ครับ ถ้าถ้าคนเดียวเป็นส่วนบุคคลได้
การรายงานข่าวของสื่อมวลชนอันนี้พวกเราเลย
ครับ คือเขียนไว้สั้นๆเลยเอาง่ายๆถ้าปราศจากอคติทำได้ แต่
ว่าถ้ามีอคติ เป็นบันไดให้เขานำไปสู่การปลุกระดมสร้าง
ความวุ่นวายในสังคมอันนี้ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ซึ่ง เรื่อง
นี้ก็จะต้องตีความกันยุ่งยากกันพอสมควรแหละครับเพราะว่า
เส้นแบ่งมัน มันไม่ชัดมันไม่ชัดเอาล่ะ นี่คือสิ่งที่อาจารย์
สมชัยโพสต์ อ้าวอีกอันหนึ่งอ้าวการรณรงค์ ถ้าให้ความรู้เกี่ยวกับ
ร่างรัฐมนูลและกระบวนการออกเสียงประชามติบนพื้นฐานข้อ
ท็จจริงเอาทำได้ แต่ถ้าเผื่อให้เกิดการคล้อยตามของคนในสังคม
เพื่อให้รับหรือไม่รับหรือขัดขวางการออกเสียงประชามติอันนี้
ทำไม่ได้เอาละให้ดูแค่นี้พอของอาจารย์สมชัย ถัดมา สิ้นที่
อาจารย์สมชัยสิ้นเสียงอาจารย์สมชัยแล้วเนี่ยคนอื่นเขาว่าอย่าง
ไง อาจารย์เสรีสุวรรณภานนท์บอกเลย บอกอยากให้กกตไป
คนเนี่ยไปคุยกันให้ชัดก่อน ไอ้ที่ที่อาจารย์สมชัยออกมาบอก
เนี่ยเป็นความเห็นชอบของกรกตทุกคนและยังเพราะฟัง
ดูแล้วเนี่ย ก็ยังเห็นเสียงไม่ไม่ตรงกันเท่าไหร่ฉะนั้นถ้า
คนโน้นว่าอย่างนี้กรกตอีกคนนึงว่าอย่างนี้อันนี้
ประชาชนเวียนหัวและคนจะปฏิบัติตามยากฉะนั้นขอให้
กรกตสี่ห้าคนไปตกลงกันได้ชัดเจนก่อน ถัดมาอีก
คนหนึ่งอดีตกกตคนสำคัญ อาจารย์โคธม อาริยา อาจารย์
โคธมเนี่ยบอกต้องจัดเวทีให้สองฝ่ายอย่างเท่าเทียมกัน
นี่อาจารย์โคธมใส่เสื้อเหลืองเนี่ย ไม่ใช่ให้
จัดแต่ฝ่ายเสนอ หมายถึงว่าไม่ใช่ให้เวทีเฉพาะกรรมการ
ร่าง ต้องจัดให้ฝ่ายคัดค้านด้วย นี่สรุปของอาจารย์โคธม ถัด
มา ดูฝ่ายการเมืองบ้างคุณนิพิษอินทรสมบัติ คุณนิพิษ
จากประชาธิปัตย์คุณนิพิษเขาเป็นนักกฎหมายนะ คุณนิพิษ
บอกว่านักกฎหมายอย่างผมเนี่ยอ่านแล้วยังไม่เข้าใจ
เลยแล้วจะให้ประชาชนที่ไม่ใช่นักกฎหมาย ปฏิบัติตาม
นั้นยาก บางเรื่องการอธิบายเหตุผลยาวเหยียด แต่ว่าความ
หมายกลับคำกวมกำกวมไม่ตรงประเด็น แล้วตอนหนึ่งคุณนิพิษ
บอกว่าชีวิตคนเนี่ยมันไม่ใช่ ไม่ควรจะเอาเป็นเครื่องมือทด
ลองทางกฎหมาย แล้วไม่ใช่เป็นเครื่องมือทดลองแล้วก็ถูก
สังเวยไปแล้วลายหนึ่งที่อาจารย์สมชัยไปแจ้งจับนั่นแหละ
นี่เหตุผลของอาจารย์นิพิษถัดมาอีกคนหนึ่งอันนี้ก็คน
สำคัญนะฮะเขาเป็นนายกสมาคมนักกฎหมายสิทธิมนุษยชนชื่อ
ไพโรธ พลเพชร เหตุผลของคุณไพโรจน์น่าฟัง ท่านยกตัวอย่าง
ว่าตอนทำรัฐมนูลปีห้าศูนย์เนี่ย ไม่ได้มีการควบคุมเนื้อหานะ
ระหว่างคนเห็นด้วยก็ไม่เห็นด้วย แต่คราวนี้มาควบคุม
ไม่เปิดโอกาสฝ่ายเห็นต่าง ความขัดแย้งมันไม่มีทางจะ
คลี่คลาย ไม่มีทางจะคลี่คลาย ถัดมาดูซีกทางรัฐบาลหน่อย
อาจารย์วิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี อาจารย์วิษณุนี่ถ้า
เป็นมวยก็กาดสูงเลยครับ ชกหน้าลำบาก เพราะท่านบอกว่าเอาอย่าง

เอาถ้าอย่างนี้ก็ง่ายสิครับกลัวไว้ก่อนก็นอนบ้านเฉย
ก็ไม่ผิดอยู่แล้ว แต่ว่าคนที่เขาต้องการแสดงความคิดเห็น
เขาก็ต้องการความชัดเจนว่าอะไรทำได้ทำไม่ได้ แล้วสุดท้าย
นึกถึงคำพูดอาจารย์โคธมอาริยาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว อาจารย์
โคธมอริยาบอกว่าไม่อยากให้การเดินหน้าไปสู่การทำประชา

เกิดเป็นบรรยากาศของความหวาดกลัวขึ้นมาในบ้านเมือง แล้ว

พอนึกถึงคำพูดอาจารย์โคธม ก็เหลือบเห็นหนังสือพิมพ์
ฉบับพาดหัวเมื่อเช้า จะเกี่ยวข้องไม่เหลือเกี่ยวข้องกับ
สิ่งที่อาจารย์โคธมพูดไม่รู้ แต่ว่ามีหนังสือพิมพ์
ฉบับพาดหัวนี่ มติชนบอกบิ๊กหมู ฮึ่มนี่เอาใจโพสต์ก่อนพวก

พวกเกกะจับให้หมดบิ๊กหมูฮึ่มก่อความวุ่นวายไม่ปล่อย
ไว้ มติชนมาแนวเดียวกันบิ๊กหมูหึ่มม็อบลั่นใช้กฎหมาย
เชือด อันนี้จะเป็นบรรยากาศของความกลัวหรือเปล่าสุดท้าย
มีข้อเสนอหลายคนรวมทั้งข้อเสนอของสายล่อฟ้าในไทย

บอกว่าถ้าการทำประชามติยังทำในลักษณะปิดปากฝ่ายไม่เห็น

แล้วถ้าประชามติผ่านออกมา
อย่านึกว่าจะได้เป็นการที่ยอมรับของอีกฝ่ายหนึ่ง แล้วมัน
จะไม่จบ เหลียวหลังไปดูประวัติศาสตร์เถอะครับ ถ้าเรื่องมัน
ยังไม่จบ แล้วยังคาราคาซังอยู่ในใจเนี่ยมันจะเกิดอะไร
ขึ้น มันจะเกิดอะไรขึ้นและสุดท้ายวันนี้ วันเสรีภาพ สื่อ
มวลชนโลก ก็เมื่อกี้ก็ได้เห็นภาพที่ นายกสมาคมนักข่าว
หนังสือพิมพ์ไปยื่นต่อนายก เมื่อสักครู่เขาอภิปรายกัน
ว่าเสรีภาพต้องควบคุมต้องควบอยู่กับสื่อ แต่จริงๆแล้ว
เนี่ยถ้าถามประชาชนประชาชนชอบคำนี้มากกว่า เสรีภาพต้อง
ควบคู่กับความรับผิดชอบ เพราะถ้ามีเสรีภาพแล้วไม่รับ
ผิดชอบ ใช้สื่อมวลชนไปเหยียบย่ำทำลายเขาไปรังแก่
เขาไปทำอะไรที่ทำให้ประชาชนรู้สึกอึดอัดคนที่ตกเป็น
ข่าวอึดอัดเขาพูดอีกอย่างหนึ่งไปลงอีกอย่างหนึ่งไปว่า
กล่าวเขาโดยไม่มีความรับผิดชอบอย่างนั้นแหละยิ่งแย่
เข้าไปใหญ่ฉะนั้นเสรีภาพต้องควบคู่กับความรับผิดชอบนี่
เป็นปรัชญาพื้นฐานเลยนะครับแล้วมายุคหลังมีคำใหม่
เพิ่มขึ้นมาอีกคำหนึ่ง การควบคุมกำกับกันเอง อันนี้
เป็นทฤษฎีที่ใช้ได้ผลมาแล้วทั่วโลกเพราะคนที่มา
กำกับนั้นเนี่ยถึงจะมีกฎหมายควบคุมกำกับยังไงแต่
ว่าถ้าฝ่ายสื่อมวลชนไม่ควบคุมกันเองไม่กำกับกัน
เองยุ่งยากมากในที่สุดฉะนั้นมีสองคำเสรีภาพต้องควบ

กำกับดูแลดีที่สุดก็คือการกำกับกันเองและดีไป
กว่านั้นก็คือคนที่กำกับกำกับให้น้อยลงผู้ปฏิบัติรับ
ผิดชอบให้มากขึ้นแล้วในที่สุดมันจะพบกันครึ่งทางครับ
คุณก๊อฟคุณดาวครับ ครับเห็นด้วยคำนี้ครับสวัสดิภาพกับความรับผิด
ชอบนี่สำคัญมากๆขอบคุณคุณสุภาพคลี่ขจายด้วย
ก็เป็นประโยคที่เกิดขึ้นในวันสิทธิเสรีภาพสื่อมวลชนโลก
วันเสรีภาพสื่อมวลชนโลกก็ย้ำว่า
สื่อมวลชนนั้นต้องมีสิทธิในการนำเสนอข่าว
แต่ว่าต้องรับผิดชอบแล้วก็มีจัญญบันของสื่อด้วยนะครับ